คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าหลังจากที่มีผู้ต้องขังหลบหนีออกจากห้องขังจากสน.มีนบุรีนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ตำรวจนั้นต้องถูกตั้งกรรมการสอบว่าอยู่ในความรับผิดชอบแล้วก็มีความบกพร่องต่อหน้าที่หรือไม่
แต่ว่าล่าสุดนั้นสามารถตามจับกลุ่มผู้ต้องขังได้แล้วครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานนะฮะตำรวจสนมีนบุรีสามารถจับกลุ่มตัวนายอิสระเลาะมณีได้นะครับ
หลังจากที่เขาหลบหนีออกไปก็ไปจับได้ย่านท่าอิดจังหวัดนนทบุรีนะครับก่อนนำตัวไปขยายผลแล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป
พันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพรองผู้บังคับการนครบานสาม
บอกว่าผู้ต้องหานั้นหลบหนีไปอยู่บ้านพ่อแม่ที่ย่านท่าอิดจังหวัดนนทบุรีครับ
เมืองต้นก็เตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแก่ผู้ต้องหารายนี้
คือข้อหาหลบหนีในระหว่างการถูกคุมขังของเจ้าพนักงาน
คือเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเขาใช้เวลาแป๊บเดียว สิบสองวิสิบสองวินาที
ในการออกมาจากห้องขังโดยที่ไม่มีใครเห็นเลย
ใช่คือแปลกมากเพราะ เดินดุ่มออกมาเองเลย

ออกมาได้ยังไงแล้วทำไมตำรวจถึงไม่เห็นแล้วทำไมถึงไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
ยังไม่รู้เลยนะว่าผู้ต้องขังหายไปจนคนกะต่อไปค่ะ

แล้วก็รู้สึกเอ้าแล้วคนนี้หายไปไหนอะ

แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหานั้นมีหมายจับหลายท้องที่นะครับ
โดยจะให้ทางสอนอต่างที่มีหมายจับอยู่เนี่ยอายัดตัวผู้ต้องหาต่อไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหาว่าหลบหนีออกจากห้องขังได้อย่างไร
ส่วนตำรวจที่รับผิดชอบดูแลผู้ต้องหาจะสั่งการให้มีการตั้งกรรมการสอบ
การกระทำว่าประมาทเลินเลิกก่อให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่
ซึ่งหลังจากมีการทราบข้อที่จริงแล้วเนี่ยจะประกอบกับเรื่องของการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา
ดำเนินคดีในระยะเวลา เก้าสิบ วันด้วยตามที่กฎหมายกำหนด
ก็จะมีอาจจะลงโทษอาญาแล้วก็ทางวินัยเพิ่มเติมต่อไปให้กับตำรวจด้วยแล้วกันนะครับ